ข่าวแรกวันนี้นะครับไปดูที่จังหวัดตาก ไฟเนี่ยไหม้บ้านแต่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่
ค่ะ อืม รถกระบะจอดอยู่คันหนึ่ง มอเตอร์ไซค์อีกสองคัน แล้วเขาจะออกยังไงล่ะ
ไฟไหม้อยู่เนี่ย
เจ้าของบ้านไม่อยู่ทำยังไงครับชาวบ้านก็ใจดีจริงนะ
นี่เพื่อนบ้านน่ารักมากจริงนะ เนี่ยครับช่วยกันมายกรถกระบะทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ชาวบ้านกว่าสามสิบคนมาช่วยยกรถกระบะออกจากบ้านครับที่ไฟไหม้
แล้วยังมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันด้วยนะนะครับยกรถกระบะหนีไฟว่างั้นเถอะ นะครับถูกโอ้โห ค่ะ
ไฟไหม้เนี่ยนะครับบ้านเนี่ยไปแล้วแต่รถเนี่ยรอดหวุดหวิดครับเพราะว่าพลังสามัคคีของชาวบ้าน
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเลขที่ห้าสี่เก้าทับสอง
แม่ผมชอบชื่อชุมชนไม่น่าละคนในชุมชนแบบนี้

ชื่อชุมชนรวมพลังวังเจ้าครับ

มีนายสมเกียจอินมณีเป็นเจ้าของบ้าน
ทุบกระจกหน้าต่างเพื่อจะฉีดน้ำเข้าไประงับเหตุข้างในใช่ไหม
จนกระทั่งเปิดประตูบ้านได้ก็เอาสายน้ำดับเพลิงเดินเข้าไปเดินเข้าไป
แล้วก็ฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง

นายสนองอินมณีพี่ชายของนายสมเกียจเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
น้องผมเป็นผู้รับเหมานู่นอยู่ต่างจังหวัดนู่น
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกขณะเกิดเหตุนะครับ
ไฟไหม้นะฮะไหม้นะครับแต่มันยังไม่เข้าบ้าน
เพราะว่ามีประตูเหล็กเนี่ยสองชั้นประตูเหล็กเป็นชั้นที่สอง
ดูตอนไหม้น่ากลัว ช่วยกันเอาน้ำสาดก่อนสาดสาด
ขณะที่นายธนกรนารังอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ

โดยเขาเล่าบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้ม
ก็วิ่งมาดูโอ้โหกลุ่มควันไฟมันลอยขึ้นขึ้นหลังคาคุณผู้ชม
ก็ไปช่วยกันพยายามเปิดประตูแต่เปิดไม่สำเร็จ

ระเบิดมองใดข้างหลัง
ม่านพวกผ้าพวกเสื้อผ้ามันบังอะ
ไฟเกิด ก็เลยพอวางเข้าไปซ่องเห็นไฟแบบ

ลังบ้านมากมันยาวแน่นะเพราะว่าแถวนี้มันบ่มีเลย อืมเอาไฟดึง
อันนี้ต้องบอกเป็นความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านจริง

ช่วยให้ไฟเนี่ยเผาไหม้น้อยที่สุดนะคะเสียหายน้อยที่สุดค่ะ